เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่นะครับสาขาหางดงออกมายืนยันว่า
ไม่ได้มีการบุกรุกป่าสงวนครับ
กล่าวถึงกรณีของการแจ้งจับรีสอร์ทบนหุบเขาไฮโซ
สร้างอาคารบุกรุกป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
โดยยืนยันว่าการออกโฉนดที่ดินบริเวณภูเขางามรีสอร์ทถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เคยไปตรวจสอบแล้วสองครั้ง
และมีการบันทึกว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่นอกเขตป่าสงวน
ก่อนที่นายชนละทิศสุรัสวดีอธิบดีกรมป่าไม้
ที่บ้านใหม่สรรคยอมหมู่สามตำบลบ้านปงอำเภอหางดง
ริมถนนสายหางดงเสมิงวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
โดยตรวจสอบจากประวัติและหลักฐานแล้ว
พบว่าชุมชนดังกล่าวนั้นมีวัดแล้วก็โรงเรียนมานานแล้ว
ก่อนประกาศเป็นเขตป่าสงวนทัพพื้นที่ชุมชน
ซึ่งมีการออกโฉนดที่ดินบริเวณภูเขางามจำนวนสิบรายเท่านั้น
บางส่วนเป็นที่สคหนึ่งแล้วก็นศสามเดิมครับ
ก่อนจะมีการออกโฉนดให้ตามนโยบายแปลงสินทรัพย์เป็นทุนเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมา
ส่วนข่าวตอนนี้ยังมีอีกกว่าหนึ่งร้อยรายบุกลุกป่า
แล้วก็เตรียมแจ้งความเพิ่มเติมนั้น
เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาหางดงก็กล่าวว่า
ยังไม่ได้รับแจ้งจากทางป่าไม้ในเรื่องนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นายไพโรธอ่างทองหัวหน้าหน่วยป้องกันและรักษาป่าเชียงใหม่ที่ ยี่สิบเอ็ด สันป่าตอง
ก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหางดง
ให้ดำเนินคดีภูเขางามรีสอร์ทที่ก่อสร้างบุกรุกพื้นที่เกินกว่าโฉนดสองแปลงรวมกว่าเจ็ดไร่
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐด้วยครับ